ของเรายังเกาะติดงานบุญคอนเสิร์ตร้อยวันของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณกันอยู่นะคะ
อย่างที่บอกไปว่าไม่มีความเศร้าแล้วสำหรับงานนี้นะคะ

เมื่อคืนแหม่คึกคักไม่น้อยหน้ากับสองวันที่ผ่านมา
นี่เป็นไงอะยกยก

จ๊ะนงพนีกับพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ
แล้วก็โชครถแห่แท็กทีมสร้างความสุขให้แฟน
สนุกสนานขนาดไหนไปดูบรรยากาศกันจ้า

ค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นคืนที่สามแล้วนะ

ชาวบ้านแล้วก็แฟนเพลงเนี่ยแห่กันไปร่วมงานกันเยอะเลยคุณดู
แต่ก็นั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยชื่นชอบตรงนี้เขาจัดการได้ดีมาก
เป็นการรวมตัวของศิลปินชื่อดังทั้งนั้นเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโชคไทยรถแห่พี่บอลเชิญยิ้มเนี่ย
พี่แจ๊คธนพลจ๊ะนงพนีวงมหาหิงวงคารมาย
แล้วก็นายเด็กคอมเมเดียนนั่นเองนะคะ
ฟังชื่อศิลปินที่มาร่วมเวทีคุณขาไม่แปลกใจเลย

สนามโรงเรียนวัดกลางบ้านดอนที่อูทองสุพรรณบุรีเนี่ยนะคะ
แฟนเพลงมาร่วมงานกันคึกคักมากเลยนะฮะ

บอกเลยว่าดีใจนะที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ของงานรำลึกถึงคุณอาสอนเพชรจริงนะคะ
คือถ้าหากว่าคุณอายังรับรู้ได้เนี่ยคุณอาคงดีใจนะ
ที่ได้เห็นลูกหลานศิลปินรวมไปถึงแฟนเพลงเนี่ย
ยังรักและคิดถึงคุณอามากมายขนาดนี้ค่ะ
ก็จะมาช่วยกันอยู่แล้ว แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเป็นงานรำลึกถึง
พ่ออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานนะ
พ่อจะไม่อยู่แล้วทุกคนก็ยังรักและเคารพและคิดถึงพ่อเสมอ

จัดวันเดียวไม่ได้เอางี้ดีกว่า
คนรักพ่อสอนเพชรเยอะเยอะจริงนะครับ
อันนี้อันนี้ดีใจแทนพ่อ
แล้วก็พี่น้องลูกหลานในวงการบันเทิงนี้

สิบรรยากาศนี้คึกคักมากนะ